เพราะว่าแม่ไปแจ้งตำรวจบอกว่าลูกชายเรียนอยู่ปีสี่วิศวกรรมเกษตร
หายตัวไปหายไปตั้งแต่วันที่หกธันวาคมจนวันนี้ยังหาไม่เจอ
แต่คุณผู้ชมต้องดูข่าวนี้ให้จบนะ
เพราะว่ามันมีเรื่องอะไรที่มันแบบเออแม่ก็แปลกใจแม่ก็ประหลาดใจเหมือนกัน
แต่เล่าให้ฟังก่อนค่ะคุณแม่เนี่ยคือคุณแม่เพลินจิตศรีรุ่งอายุห้าสิบสี่ปี
แม่เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับผู้การที่สพปทิวที่ชุมพรเนี่ยนะคะ
ตอนแรกแม่ไปแจ้งความไว้ตั้งแต่หกธันวาคมบอกว่าลูกชาย
ลูกชายชื่อว่าศิลป์ศรีรุ่งอายุ ยี่สิบสอง ปี เรียนอยู่ปี สี่ คณะวิศวกรรมเกษตร ที่เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพร ลูกเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากหอพัก จนถึงทุกวันนี้
วันแล้วยังไม่เจอตัวลูกเลยแล้วก็อธิบายว่ารถที่ลูกขี่ออกไป

พอเข้าไปดูในหอพักของลูกค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าลูกไม่ได้เอาพวกเสื้อผ้าเอาเครื่องใช้ไม่ได้เอามือถืออะไรไป
ในห้องมันไปเจอภาพวาดเป็นภาพวาดเกี่ยวกับวัด
แล้วก็เจอข้อความที่ลูกเขียนเอาไว้เกี่ยวกับการศึกษาธรรม
อย่างเช่นจงมองทุกข์อย่างทุกข์
แล้วก็มีข้อความบอกว่ารู้จักโลกตามความจริง

นอกจากนั้นไปคุยกับเพื่อนของลูกชาย
เพื่อนบอกว่าช่วงหลังเนี่ยนะวสินมีพฤติกรรมค่อนข้างเก็บตัว
คือเขาเป็นคนเงียบคล้ายกับคนเก็บกฎ
แล้วก็เริ่มชอบเข้าวัดชอบฟังบทสวดมนต์

ว่าอยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่างที่ต้องการรู้
นี่เป็นกระดาษที่ลูกเขาเขียนข้อความต่าง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อความเกี่ยวกับการศึกษาธรรมค่ะคุณผู้ชม
แต่ทีนี้ตอนที่ตอนนั้นชุดกู้ภัยก็กำลังเก็บข้อมูลจากคุณแม่อยู่
แล้วบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะกู้ภัยจะเดินทางกลับ

ปรากฏว่าลูกของคุณแม่ก็คือนายวศินเนี่ยค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาหน้าหอพัก
งงแม่ยืนตะลึงเพื่อนก็งงค่ะ
ทีนี้พอแม่ตั้งสติได้คุณผู้ชมภาพจังหวะนี้
แม่ร้องไห้คือดีใจสุดชีวิตเลยนะ
กอดลูกชายใหญ่เลยแล้วก็บอกว่า
ลูกลูกหายไปไหนมาหายไปไหนมาลูกรู้ไหมแม่เป็นห่วงมาก
ทุกคนอยากรู้ค่ะว่านายวศิลป์หายไปไหน
เขาบอกกับแม่นะแม่ ผมเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากหอพัก
ขึ้นไปที่เขาดินสอที่อำเภอประทิว
หลังจากนั้นแม่รู้ไหมว่าลูกเจออะไร
แผ่นดินแม่มันเปลี่ยนไปหมดเลย
ลูกก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่วัดแห่งหนึ่งที่สุราช
แล้วลูกเห็นพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่มีชาวบ้านมาเยอะเลย
หลังจากนั้นเนี่ยลูกก็ขี่มอเตอร์ไซค์วกกลับไปที่วัดที่ประจวบ
แล้วลูกก็เห็นมีป่ามีต้นไม้ต้นใหญ่
ลูกได้เห็นวัฒนธรรมทางพุทธศาสนาหลายสิ่งหลายอย่าง

แล้วจู่ลูกกลับมาที่หอพักเนี่ยกลับมาเอง
โอ้โหแปลว่าลูกนี่ไปหลายจังหวัดมากเลยนะคะ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมพอลูกบอกกับแม่แบบนี้
แม่บอกว่าท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าลูกจะว่ายังไง
ตอนนี้ลูกกลับมาอยู่กับแม่แล้ว
แม่ก็ดีใจนะคะเจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องออกค้นหา
เพราะว่าท้ายที่สุดกลับมาที่หอพักแล้วนะคะ